สวัสดีลุง อ้าว อันน่า สูงหัวคง ใครสูงหัวคงไหม

คืออันตรายนะคะแบบนี้นะคะ
แต่ถ้าจะมองในมุมเออตลกดีขำดีมันก็ได้แหละ

เมาแล้วไม่ใส่หมวกกันน็อกแต่ใส่หน้ากากเสือแทนนะคะ

โอ้โหนี่นะคะเมาเหล้า

ซอยสัตหีบสุขุมวิทย์สี่สิบเอ็ดค่ะ

ทีมข่าวก็ไปช่วยเจ็บอยู่สองอะค่ะ

เรียนดูนะคะ

นี่คือสิบสามเมษาลุงก็เมา

ลุงบอกว่าแต่เพื่อนลุงรออยู่นะ
อืมนี่ค่ะแต่สุดท้ายก็คือเมาถึงขั้น
ตกลงมาจากรถจักรยานยนต์หมดสภาพนะคะ
ก็ต้องฮิ้วปีกไปด้วยความทุลักทุเลนะคะ

เมาแล้วนะคะร่วงตกรถไปแล้วนะคะ
นักข่าวช่วยพาไปส่งแล้วนะคะ

เหล้าไม่แตกไงอยู่กับอยู่ที่ตะกร้าหน้ารถ

ปลอดภัยนะครับถึงที่หมายปลอดภัย ไปถึงแล้ว
แล้วอย่างที่บอกค่ะเดี๋ยวลองดูนะคะ

ก็ลุงเขาบอกแล้วว่าเพื่อน
ฉลองสงกรานกันอยู่

ลงไปก็ไปดื่มต่อค่ะถ้า

มันก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าช่วงนี้แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ